ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กแต่มันเกิดคำถามว่าใช่เด็กจริงหรือเปล่า
คือหลายคนสงสัยถึงขั้นนั้นเลยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวเล็กแล้วดูเหมือนเด็ก
เอ๊ะหรือเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าหรือยังไง
คือตอนนี้ค่ะในโลกออนไลน์มีการติดแฮชแท็กน้องขายถั่วเกิดทุกวัน
คือมีเด็กผู้หญิงไปแจกถั่วให้กับชาวบ้านแล้วบอกว่าเป็นวันเกิด ครับ
ถั่วฟรีแต่พอคนเจอคนเห็นก็สงสาร
ก็ให้เงินแต่มันเกิดคำถามว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่
เพราะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไปดูค่ะ จะมีน้องคนหนึ่งใส่แว่นตาใส่หมวก
แล้วก็แกล้งมาขายถั่วลิสงนะครับ น้องเขาจะเดินไปเดินมาแกล้งให้ฟรีมั่ง
ขายมั่งแล้วมาขอแลกเงินสองร้อยนะครับ แกล้งแลกเงินสองร้อยแล้วก็เดินเข้าไปข้างๆ
น้องสาวก็หยิบเงินให้สองร้อย แล้วน้องก็จะ
วิ่งหนีไปเลยนะครับเตือนภัยด้วยนะครับเดี๋ยวดูให้ดีๆนะ
น้องจะวิ่งไปเลย เหมือนมีรถมารับอะไรสักอย่าง
เราตามไม่ทันนะครับ นี่ค่ะคือเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวในปั๊มน้ำมัน
ที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในติ๊กต๊อกนะคะ
เปิดเผยพฤติกรรมของน้องขายถั่วเดินถือถุงถั่วมาขอแลกเงินสองร้อยบาท
คือเหมือนน้องบอกว่ามีแบงค์ยี่สิบ อยากจะแลกสองร้อยได้ไหม ครับ
ทางร้านส่งเงินให้แต่น้องไม่แลกคว้าสองร้อยแล้ววิ่งไปเลย เอ้า
นี่ค่ะก็เลยเกิดคำถามว่านี่คือมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าของร้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่าเหตุการณ์ในคลิป
เกิดขึ้นช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาน้องขายถั่วออกอุบายว่าเป็นวันเกิด
แจกถั่วฟรีคนสงสารก็เลยให้เงินยี่สิบบาทบ้างอะไรบ้างแล้วแต่จะให้
ไปสักชั่วโมงนึงน้องขายถั่วแวะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ยื่นแบงค์ยี่สิบหลายใบแหละอ้างว่าเดี๋ยวขอแลกแบงค์ร้อยได้ไหม
เจ้าของร้านหยิบแบงค์ร้อยให้น้องคว้าแบงค์ร้อยไม่ให้แบงค์ยี่สิบทางร้านอะ
คือไม่ได้แลกคือคว้าเงินไปเลยแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
คาดว่ามีรถมารับด้วยนะเหมือนเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เขาบอกว่าคลับคล้ายคลับคลาวว่าน้องวิ่งขึ้นรถเป็นรถกระบะสีขาว
แล้วออกไปจากปั๊มน้ำมันทันทีเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ
เราไปที่ปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
นายนัทธนันอายุสี่สิบสามปีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพอโดนเด็กขายถั่วเชิดเงินสองร้อยไปเนี่ยนะ
ก็เลยเอาคลิปภาพไปแจ้งความที่สพปักทงชัย
แล้วก็โพสต์เพื่อเตือนภัยในโลกออนไลน์
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนหนึ่ง
อ้างว่าเป็นพ่อของเด็กโทรศัพท์ไปหาขอให้ลบคลิป
แล้วจะโอนเงินสองร้อยบาทคืนให้
บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการกระทำของลูกสาวเลย

แต่คุณนัทธนันเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
ไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าผู้ชายที่โทรมาใช่พ่อจริงหรือเปล่า
เพราะไม่สามารถยืนยันตัวตนอะไรให้เลย
ยังไม่ลบคลิปนะเพราะอยากจะเตือนภัย
กว่าจะตรวจสอบได้ว่าตกลงแล้วเป็นมิจฉาชีพหรือไม่
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสงสัยถึงขั้นที่ว่า
น้องเขาดูผอมดูไม่ค่อยมีแรง
ที่ขาเหมือนมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ
มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ไม่ลบคลิปผมนะเพราะว่าผมยังต้องการความจริงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นลูกคุณจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้ว
เขาจะลงโทษลูกเขาเอง เราก็เลยเริ่มเป็นห่วงหนักไปอีก

ควรปะถูกไหมแต่
น้องผู้หญิงคนนี้ที่กำลังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์
ชาวเน็ตหลายคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะบอกว่า
ไปเจอหลายสถานที่เลยนะตามปั๊มน้ำมัน
ตามสถานที่ท่องเที่ยวไปหลายจังหวัดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะบางคนบอกว่าเคยเจอที่ชนบุรี
ที่เพชรบุรีแล้วก็ล่าสุดที่เล่าไปก็คือที่โคราชใช่ไหมคะ
แล้วพฤติกรรมเหมือนกันเลยจะเดินไปหากลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วบอกว่าวันเกิดหนู
แจกถั่วฟรีคนเขาก็ไม่ไม่เอาถั่วฟรี
แล้วเห็นเป็นเด็กด้วยก็สงสารก็ยื่นเงินให้บางคนให้แต่เงินไม่เอาถั่วก็มีเนี่ย
มันก็เลยมีหลายคลิปภาพออกมาแชร์กันในโลกออนไลน์
มันก็เลยเกิดแฮชแท็กน้องขายถั่วเกิดทุกวัน
หลายคนบอกว่าอาจจะไม่ใช่เด็กด้วยซ้ำอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเล็ก
แล้วทำเป็นเหมือนเด็กคนจะได้สงสาร
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้เพิ่มเติมถ้ามีอะไรมากกว่านี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังถูกพูดถึงเยอะเลยในโลก ออนไลน์ อืมครับผม